เช้าเช้าก็ไม่เช้ามากหรอกสายหน่อยของเช้าวันนี้
มันเกิดเหตุเพลิงไหม้ที่บ้านหลังหนึ่งเป็นบ้านไม้
แล้วปรากฏว่ามันกลายเป็นเรื่องเศร้า
หลังเพลิงสงบลงไปเจอศพ
เป็นศพของคุณยายท่านหนึ่ง
ถูกไฟคลอกอยู่ในบ้านเป็นตอตะโกค่ะ

มีข้อมูลจากทางด้านของคุณตาด้วยเป็นสามีของคุณยาย
ก็ไม่แปลกใจว่าทำไมคุณยายหนีไม่ทัน
เดี๋ยวมาบอกคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้บ้านหลังนี้เป็นบ้านไม้ค่ะ
ลักษณะยกสูงเป็นใต้ถุนสูงอะนะคะ

ไฟเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมมันโหมลุกไหม้อย่างรุนแรง
มีอยู่หลังเดียวก็จริงแต่ตอนนั้นเนี่ยลมมันกระโชกแรง
สุดท้ายก็เลยทำให้ไฟมันยิ่งโหมแรงขึ้น
ดับเพลิงมาค่ะต้องฉีดน้ำใช้เวลาเป็นชั่วโมงกว่าเพลิงจะสงบคุณผู้ชมดูสิ
ปรากฏเหลือแต่เสาเหลือแต่โครง
บ้านเนี่ยถูกเผาเสียหายวอดเลยนะคะ
ภายในบ้านไปตรวจสอบหลังเพลิงสงบ
ตรงบริเวณห้องนอนพบศพของหญิงรายหนึ่งค่ะ
ทราบชื่อต่อมาคือนางทองถุงจิตรีรัฐ
อายุเจ็ดสิบหกปีแล้วถูกไฟไหม้จนเป็นดำเป็นตอตะโกเลยขออภัยด้วยนะคะ
แล้วทางด้านของคุณตาที่เป็นสามีชื่อนายสำอางค่ะ
ให้ข้อมูลบอกว่าเนี่ยตานั่งแบบนี้
ตานั่งร้องไห้น้ำตาซึมชาวบ้านก็มาช่วยปลอบใจค่ะ
ตาบอกนั่งอยู่แบบนั้นแล้วพยายามถามชาวบ้าน

เมียอยู่ไหน เมียอยู่ในบ้านไหม

แล้วเจ้าหน้าที่ต้องช่วยปลอบโยน
แล้วก็ไม่อยากจะบอกให้คุณตารู้นะ
ว่าคุณยายน่ะคือถูกเผาอยู่ในบ้านไปแล้ว
ตาบอกว่าตอนเกิดเหตุคือเอาจริงบ้านหลังนี้
อยู่กันทั้งตาทั้งยายแล้วก็มีลูกสาวคนนึง
แต่ช่วงเช้าของทุกวันลูกสาวจะออกไปทำงาน
ส่วนตอนเกิดเหตุตาเนี่ยพายเรือข้ามแม่น้ำไปธนาคาร
หลังจากนั้นมีคนโทรไปบอกตาว่าไฟไหม้
รีบกลับมาดูก็แทบจะเป็นลมนะคะ

ตอนนี้ห่วงแต่เมียนี่แหละ
บอกเลยว่ายายเขาผ่าตัดขามาหลายปีแล้ว
ยายก็มีลักษณะเดินไม่สะดวกค่ะ
ส่วนใหญ่จะอยู่แต่ในบ้านไม่เคยออกไปไหน
ทรัพย์สินในบ้านเนี่ยนะคะก็มีทองรูปประพันธ์เนี่ย
หนักสักประมาณยี่สิบบาทเก็บเอาไว้อยู่ในหายในบ้านนั่นแหละ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่าตอนนี้คงต้องรออย่างเดียว
เดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานเข้ามาตรวจสอบ
เพราะต้องหาสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ก่อน

ตอนนี้ตาก็น่าจะรู้แล้วนะคะว่ายายเนี่ยตายอยู่ในกองเพลิงค่ะ